เจ้าของวัวคนนึงเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมาบอกหลายทีแล้ว
ว่าเคยเห็นมีผู้ชายเนี่ยนะชอบมาข่มขืนวัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้
เจ้าของวัวบอกว่าเอ้ยมีเหรอเจ้าของวัวยังไม่อยากจะเชื่อเลย
วัวเลยตัดสินใจเดี๋ยวลองซุ่มดูหน่อย
ปรากฏว่ามีจริงจริงครับผู้ชายคนนี้แก่แล้วด้วยอะ

แก้ผ้าล่อนจ้อนแบบนี้พยายามจะข่มขืนวัวเขา
ตอนไปเจอนี่คือแก้ผ้าอยู่แก้ผ้าอยู่
ไม่น่าเชื่อนะว่ามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้

ชาวบ้านกับเจ้าของวัวเขาเลยช่วยกันรวบตัวเอาไว้
แล้วก็รุมประชาธรรมไปด้วยอะน่วมไปเลยอะเนี่ยค่ะ
นายมนูลอายุหกสิบแปดปีนะคะ
ถูกเจ้าของวัวกับชาวบ้านจับตัวเอาไว้สภาพคือเปลือยกายล่อนจ้อนนะคะ
แล้วก็ถูกเจ้าของวัวถูกชาวบ้านที่เขาช่วยกันจับเนี่ยนะ
พฤติกรรมแบบนี้เพราะผู้ชายคนนี้ข่มขืนวัวที่กำลังกินย่าอยู่ที่ชายป่า
กลางซอยยี่สิบหกคลองเตยพัฒนาตำบลคอหงนะคะ

แล้วก็นำตัวไปที่โรงพัก เป็นวัวสาวนะฮะ
วัวสาวอายุสองปีค่ะอ่าเนี่ยวัวเพศเมียค่ะครับ
แล้วก็มีเสื้อมีกางเกงเนี่ยถูกถอดทิ้งเอาไว้ในป่า
ตุ๊กของนายมนูลก็จอดทิ้งเอาไว้อยู่ริมถนนห่างจากจุดที่ก่อเหตุประมาณร้อยเมตรนะคะ
ตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่สภหัดใหญ่
แต่เบื้องต้นจับใส่เสื้อผ้าก่อนนะไม่เอาไปทั้งทั้งแก้ผ้านะ
ตำรวจบอกมันดีแล้วฮะไม่อยากมองอืม
ใส่เสื้อผ้าก่อนแล้วไปโรงพักค่ะ วัวที่ถูกอนาจารย์เนี่ยเป็นวัวสาวสีดำ
อายุสองปีนายมนูลปฏิเสธ แต่ก็พูดด้วยใบหน้าแบบไม่ได้สลดอะไร
อืม นักข่าวบอกว่ายิ้มไปด้วยพูดไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเขาก่อนว่าเขาพูดว่ายังไง
ลุงเข้าไปในป่าใช่ไหมลุงก็ว่าเออไปเอาวัวเขาจริงๆลุงไม่ได้
ครับ แล้วลุงเตี้ยทราบไหมครับ ลุงเตี้ยทำไมครับ ครับ มัน ถ่ายท้อง อ๋อเขาเจ็บท้องเข้าห้องน้ำ
ป้าแต่เขา
ผมก็ว่าเอาวัวพอดีวัวก็หายบ่อยใช่ไหม
ลุงก็คิดว่าลุงไปขโมย เพราะว่าลุงยอมรับว่าทำหลายครั้งแล้ว
สองครั้ง ลุงทำกับเพื่อนกี่คนอะ อ๋อคนเดียวแต่เพื่อนมันเพื่อนมันมันเคยไปทำแล้วมันแนะนำ
โอ้ ทำตามเพื่อน ก็เลยสนุกตามเพื่อนมาลองดู โอ้โห
สิตอบแบบไม่สลดเลยอะคือเคยข่มขืนวัวมาแล้วจริงจริงอ่า
สองครั้งเพราะเพื่อนแนะนำอืมเพื่อนเคยทำก็เลยนึกสนุกทำตามเพื่อนอ่า
แต่ครั้งนี้ไม่ได้ข่มขืนนะที่ถอดกางเกงอะปวดท้องจะต้องถ่ายหนัก
ก็เลยถอดกางเกงแต่ถอดหมดเลยนะเสื้อเสื้ออะไรก็ถอดนะคือแก้ผ้าเลย
อ่าแล้ววัวแล้วบอกว่าวัวเนี่ยมันดิ้นคือวัวมันถูกมัดอยู่อะค่ะอืม
มันดิ้นจับยากก็เลยข่มขืนยากพยายามจะข่มขืนแหละแต่ไม่ได้ทำ
เจ้าของมาเห็นก่อนมาจับก่อน ทำไปก็นึกสนุกอะผมก็มีเมีย
บอกแบบนี้โอ้โหเมียก็มีตั้งสองคนเนี่ย
คนแรกอะเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้อยู่กับเมียคนที่สองอืม
แต่ก็มาข่มขืนวัว แต่คนที่ไปช่วยจับเนี่ยนะคะเขาบอกแบบนี้ค่ะ
นายปรีชาชัยมุณีอายุห้าสิบปีนะคะเป็นนุ่มขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปช่วยจับคุณลุงคนนี้เขาบอกว่าโหไม่จริงอะ
บอกยังไม่ทันได้ข่มขืนวัวเพราะตอนไปจับตัวเนี่ยนะ
คราบอสุจิเต็มตัวไปหมดเลยแล้วก็ที่ตัววัวก็คราบอสุจิเต็มเลย
มาท่านไอ้เจ้าของงวนก็ก็ไลน์ไปถึงนู้นเลยไปยินแกเปื่อยอยู่ ไปยินแกเปื่อย
ตึงกับทีนี่ก็ได้ตามได้เลยได้เลยมานะนะตึงกับเจ้าง่วนกับผ้ามาตรงนี้เลยแกผ้ามาให้ดูเลย งัวแกหลับอยู่ตรงนั้นเลยที่ปีวาลิใจเนี่ยนะ ตึงกับมันไปไปไป ครับ ครับ
อดเชียร์เข้าไปโทนนึง ครับ แต่ถึงจูงเดินมานี่ ครับ
มานี่ไม่รู้ว่าเดินไปทางโค้มันไหมนะแต่ง่วนมาอยู่ตรงนี้ครับ
ทีนี้มันลำถึงมุกเลยลำถึงมุกลำก็มุกมุกติดต้นไม้อะไร
ทีนี้ก็มันมันมันก็ตำเหลืองของมันตรงนั้นแหละมันยืมลูกยีนั่นแหละ
ทำแก้เปื่อยกันเลยหมดแต่ทีนี้ก็พอพออันเสร็จถึงก็เจ้าของก็มา
มาตั้นจังว่ามันเซ็ตมันเซ็ตแล้วนะ มันเกือบจะเซ็ตแล้ว
คือชัดเลย ประมาณชัดถึงกับน้ำนี่มันปานเต็มนี่
ที่ขาที่เล่นมีเบ้นะ แต่ถึงที่นี่พอพออันทัดถึงกับมันเดินทวนเจ้าเจ้าของเข้าไป
แต่เจ้าของก็อยู่อยู่อยู่อยู่ที่ข้างเจียกงัวเลยนะครับ
ทีนี้มันก็ทำเดินเดินเด็ดหยดต่อเด็ดปักอะไรอยู่แบบนั้นแหละ
อืมเจ้าของวัวเขาก็บอกกับตำรวจว่า
วัวเนี่ยค่ะเขาก็มาเลี้ยงเอาไว้ที่ชายป่าตรงนี้เป็นประจำ
ชาวบ้านเคยมาบอกนะคะว่ามีผู้ชายแอบมาข่มขืนวัวตั้งหลายครั้งแน่
ตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อนะคะแต่สุดท้ายก็เลยอะเดี๋ยวลองมาซุ่มดูหน่อยก็แล้วกัน
แล้วก็เจอกับนายมนูลคนนี้ เปลือยกายล่อนจ้อนกำลังพยายามจะข่มขืนวัวเขาอยู่
พอเห็นว่ามีคนมองอยู่ก็ทำท่าเหมือนกับเดินไปเก็บผักเก็บย่าอะไรแบบนี้ ครับ
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนทีนี้เจ้าของวัวก็เลยขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเพื่อนมาช่วยกันจับนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าก็ได้แต่แจ้งข้อหา
กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันโดยเปลือยกายและเปิดเผยร่างกายมันเป็นละหุโทษ
โทษก็แค่ปรับสามร้อยอะแล้วก็ปล่อยตัวไป คือโทษทางคดีอาญาไม่หนักใช่
แต่ว่าอันนี้โอ้โหอับอายอะนะ จริง